คุณผู้ชมคะวันนี้วันอังคารก็มีการประชุมคอรมอค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็มีการขอให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมาสำรวจเลย
พื้นที่ในธรรมเนียบจะได้ดูเรื่องของการติดตั้ง
การที่จะพ่นละอองน้ำเพื่อที่จะลดค่าฝุ่นละอองที่มันเกินมาตรฐาน
รวมถึงนอกจากนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมประเด็นทางการเมืองก็มีคนไปถามรองนายกวิษณุเหมือนกัน
เรื่องเกี่ยวกับการที่ผู้สมัครของพักเพื่อชาติมีการเปลี่ยนชื่อ
ผู้หญิงเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเป็นยิ่งลักษณ์แล้วก็ใช้นามสกุลเดิมของตัวเองแต่ละคน
ส่วนผู้ชายจะเปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณแล้วก็ใช้นามสกุลเดิม
คนที่เปลี่ยนชื่อในแปดจังหวัด
ทีนี้ค่ะก็เลยต้องไปถามรองนายกวิษณุนะคะก็
ได้พูดถึงประเด็นนี้กรณีที่สสของพรรคเพื่อชาติเนี่ย
เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อทักษิณกับยิ่งลักษณ์หลายคนเนี่ย
ซึ่งก็คล้ายกับชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนก็ไป
วิษณุแหละ ซึ่งทางด้านรองวิษณุบอกว่าไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรครับ
ราะว่าเขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเอง
ส่วนประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะแล้วชื่อของบุคคลทั้งสอง

อันนี้มันจะมีปัญหาไหมรองวิศนุ
ซึ่งรองวิศนุก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร
เพราะว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนชื่อกันได้
ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลใครอยากเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็เปลี่ยนได้นะฮะ

แล้วก็ทุกเทคนิคทุกวิธีเนี่ยก็จะงัดเอามาใช้กันแหละค่ะ
คือเมื่อวานวันสมัครนะหลายคนก็ดูเทคนิควิธีการ
ในการสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ใช่การแต่งตัวแต่ว่าเนี่ยประเด็นนี้

เป็นการสร้างความโดดเด่นแล้วก็สร้างการจดจำหรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องไปถามกกตนะ
ส่วนทางด้านเลขาธิการกรกตจะนำเรื่องนี้ไปศึกษา
เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน

ใช่ค่ะทีนี้นายพุทธิพงศ์ปุณกัน
อดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าได้ยื่นใบลาออก
ตำแหน่งทางการเมืองแล้วเมื่อวานนี้
แล้วก็มีผลทันทีเลยคือวันนี้ค่ะ
โดยได้แจ้งเรื่องให้กับนายกรัฐมนตรีรับทราบแล้ว
แล้วแน่นอนค่ะเหตุผลการลาออกก็คือ
เพื่อที่จะเตรียมตัวสมัครสอสอบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคดีความกปปศ.

แล้วก็ดูแลเรื่องของการลงสมัครสอสอในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
คุณพุทธิพงศ์เขาดูแลตรงนี้เขาเลยบอกว่า
งั้นลาออกจากทางด้านของการทำงานกับรัฐบาล
เพื่อไปทำงานการเมืองเต็มที่นะฮะ
ใช่ถึงแม้ว่าจะมีการออกมาบอกว่าลาออกแล้ว

ไหนทิ้งทวนตอบคำถามนี้หน่อยละกัน
กรณีที่นายกรัฐมนตรีสรุปตอบรับหรือยัง
จะเป็นนายกในบัญชีรายชื่อของพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
ซึ่งทางด้านนายพุทธิพงศ์เนี่ยนะคะก็บอกว่า
คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปก่อนวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้
ทั้งสสบัญชีรายชื่อแล้วก็บัญชีนายกเลย

วันนี้วันที่เท่าไหร่เองคุณ ท่านพลเอกประยุทธ์พูดบ่อยๆยังมีเวลาอยู่นะครับ วันนี้วันที่ห้า วันนี้วันที่ห้า ใช่แต่ว่านักข่าวเนี่ยก็ไปถามท่านทุกทีที่เจอหน้าเลย ใช่ค่ะ ถามทุกวันแหละครับ ถามสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐทุกวันด้วย
เช่นเดียวกันนะครับคุณอุตมะหัวหน้าพักก็โดนถามเรื่องนี้ทุกวันเหมือนกันฮะ
ส่วนบรรยากาศก่อนการประชุมนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเยี่ยมชมบูธต่างที่นำมาจัดแสดง
อย่างเครื่องต้นแบบระบบขจัดมลพิษทางอากาศแบบเคลื่อนที่เนี่ยค่ะ
แล้วนายกบอกเลยนะบอกเอาจริง

เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเอาเครื่องนี้ไปหาจุดที่ติดตั้ง
อย่างจุดที่มีรถติดมากก่อนมันก็น่าจะช่วยได้
หลังจากนั้นนายกก็ไปชมอุโมงพ่นละอองน้ำแรงดันสูง
แผงเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นอุโมงพ่นละอองน้ำนะคะ
แล้วก็มีแผงพ่นละอองน้ำแรงดันสูง
นายกก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้อยากให้มาสำรวจพื้นที่
บอกให้กระทรวงอุตสาหกรรมมาสำรวจพื้นที่เลย
จะได้ติดตั้งแผงพ่นละอองน้ำแรงดันสูงแถวธรรมเนียบ
จะได้ช่วยลดปริมาณลดค่าฝุ่นละอองด้วยนะคะ